ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพร สำนักโหรอุตราศาสตร์

ความรัก คนโสดงานมากจนไม่มีเวลามองใคร
คนที่มีคู่รักแล้วจะผิดใจกัน ลงเอยกันไม่ได้ ระวังมือที่สาม
ส่วนคู่ที่รักกันดีจะมีงานมงคลแน่นอน
สุขภาพจะมีปัญหาที่กระเพาะอาหารและลำไส้
เพราะอาหารการกินจะมีอุบัติเหตุเล็กน้อย
จากจักรยานหรือจักรยานยนต์ อาจลื่นล้มก้นกระแทกในห้องน้ำ
การเงินจะมีรายได้จรเข้ามาบ่อยๆแต่รายจ่ายก็มีมาก
คู่ครองจะช่วยหาเงินมาถ่วงดุลกับรายจ่าย
จากที่เคยขุ่นมัวก็แจ่มใสมีกำลังใจหาเงินเข้ากระเป๋าคล่องขึ้น
การงานจะเข้ามามากทั้งทางตรงและทางอ้อม
เป็นงานที่ต้องใช้ความรู้เฉพาะตัว
ธุรกิจการค้าก้าวหน้ามั่นคงดี สามารถขจัดอุปสรรคความยุ่งยาก
จะราบรื่นลงได้
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์